มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะหนุ่มขอนแก่นวัยสี่สิบเก้าปีร้องกองปราบ
เรื่องอะไรฮะ อ๋อ ถึงกอง ปราบเลยนะ ปราบผีนะคะคุณกองปราบผี
ไม่ใช่กองปราบตำรวจค่ะเขาบอกว่าช่วยหน่อยคนไทยทั้งประเทศ
ใครเป็นปรากกองปราบผีเนี่ยมาช่วยเขาหน่อย
เขาบอกว่าวันดีคืนดีเนี่ยจู่ก็ข้าวของย้ายจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง
โดยไม่มีสาเหตุมีจดหมายน้อยจดหมายใหญ่เขียนมาตัดเพาะต่อว่าเขา
โดยที่ไม่ทราบที่มาที่ไปของต้นต่อจดหมายฉบับนี้
บางทีก็มาแปะไว้ตามผนังหลายฉบับนะ
เขาบอกว่าเครียดมากเลยทนแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วทุกวันนี้

ก็ถือว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะ

อยากลงไปตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์ความจริงกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ลงไปเลยค่ะไปพื้นที่ที่เกิดขึ้น

สี่ ซอยทุ่งรวงทอง สาม เขตเทศบาลเมืองพล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น
ไปพบกับคุณพี่ท่านนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
พาเราดูบ้านเลยนะชี้นู่นชี้นี่ให้ดู
ชื่อว่าไนโก้อันนี้ชื่อเล่น
ชื่อจริงคือนายเชิดศักดิ์จันทศรีอายุสี่สิบเก้าปี
อาชีพเป็นครูสอนขับรถ
อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับภรรยาอายุสามสิบสองปี
นายโก้เนี่ยนอกจากจะพาไปชี้จุดเกิดเหตุหลายจุดแล้ว
เอาจดหมายที่มีข้อความใส่กระดาษแบบนี้ค่ะ
ทั้งแผ่นเล็กแผ่นใหญ่
ให้ผู้สื่อข่าวดูหลายแผ่นด้วยกันเลยนะ
คุณดูนะลักษณะพบว่าลายมือในจดหมายเนี่ย

แล้วเป็นลายมือเดียวกันหมดอย่างที่คุณสืบสกุลบอกไป
ข้อความลักษณะคือเชิงต่อว่าไนโก้
มีทั้งลักษณะคือเรื่องของการหึงหวง
และต่อว่าเชิงว่าไนโก้เป็นคนเจ้าชู้

ยกตัวอย่างยกตัวอย่างกันเลยนะคะ ครับ
เห็นบ้านพักของนางนางนี่ก็คือผี
เห็นบ้านพักของนางเป็นทางผ่าน
แวะตอนไหนก็แวะได้
ไม่เคยแคร์ความรู้สึกนาง
ถ้าคนที่แคร์กันเขาจะทำทุกอย่างเพื่อติดต่อนาง
นี่ไม่เคยโทรอ้างติดงาน
แต่ไปกับนางคนอื่นได้
ทุกอย่างที่ทำมันคือความเห็นแก่ตัว

พี่ผู้ชายคนนี้ก็พออ่านจดหมาย

จดหมายมาจากไหน เธอคือใคร

แต่ก็หลอนนะเหตุการณ์เกิดเป็นสิบปี
นายโก้เล่าต่อค่ะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย

ไอ้จดหมายที่มาเนี่ยต้นต่อมาจากที่ไหน

แต่สิ่งที่เกิดขึ้น
มันบรรทอนและส่งผลต่อ
สภาพจิตใจของตัวเขา
และแฟนเขามากเพราะอย่างที่บอกไป

สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตั้งแต่บ้านเก่าจนมาห้องใหม่
ย้ายมาแล้วสองที่ค่ะจนถึงตอนนี้ยังหาไม่ได้เลยนะคะ

น่าจะเกิดสิ่งผิดปกติกับครอบครัว

เช่นอะไรบ้างมีเหตุการณ์ต่อเนื่องค่ะ
คุณค่ะคุณรัชพรทำหน้าสงสัยเลย
เช่นอะไรบ้างนายโก้และแฟน

แต่พอกลับมาก็จะเห็นจดหมายเนี่ย
วางไว้ตามสถานที่ต่างภายในบ้าน

ผีเนี่ยก็จะเอาเสื้อผ้าไปแขวนไว้ในห้องเก็บของของเขา
แล้วก็เอาไปกองที่ประตูทางออก
ครับ เออย้ายของแบบนี้ คือเขาบอกบางวันนะผีก็เหมือนโมโหเขา

แต่บางวันผีก็รักเขาพับเสื้อผ้าเก็บให้เขาเรียบร้อยเลย
แม่ผีบ้านผีเรือนไงพับผ้าให้ด้วย
นอกจากนี้นะคะขณะที่แฟนเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ย
โก้เล่าต่อบางครั้งแฟนถูกถีบค่ะ

คุณไม่ใช่ผีผลักเหรอผีถีบเหรอ ได้เหรอ? ผีถีบ
เออเขาบอกว่าตอนนี้ชีวิตเขาไม่มีความสุขเลยนะ
บรรทอนจิตใจมากเพราะเมื่อออกจากบ้านไปและกลับเข้าบ้าน
ก็ต้องเตรียมใจไว้เลยว่าจะเกิดอะไรแบบนี้
เกิดขึ้นเสมอเคยคิดนะว่าเอ๊ะมันเกิดเรื่องหลอนแบบนี้
เคยคิดสั้นอยากจะฆ่าตัวตายด้วยก็เลยวอนมือปราบค่ะ
มือปราบผีนะคะใครก็ได้ช่วยหน่อย
ช่วยพิสูจน์เรื่องนี้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่

คุณดูนะเออเราเจอแบบนี้เราก็ทุกข์หนักนะ
แต่เจอมาเป็นสิบปีไม่ไหวนะคะคุณค่ะ
หลายหนที่ผมพยายามอยากจะไปฆ่าตัวตายนะครับ หลายหนนะครับ
ระยะมา สี่ห้าปีที่ผมย้ายจากกทม.
มาอยู่ที่อำเภอพลนะครับ
เหมือนกับว่ามันมันผูกภาระที่บรรทอนผมมาเรื่อย
จนอีกอีกส่วนหนึ่งก็จะแยกเป็นลักษณะว่า
เราทำมาหากินก็ย่ำแย่อยู่แล้วนะครับ
จะมาเจอเรื่องที่ไม่มีตัวตน
แต่สามารถ บั่นทอนชีวิตเราให้รู้สึกแย่ขึ้นมาด้วย

ท้าลองในคนไทยทั่วประเทศนี่ว่า
ใครที่จะสามารถ มาช่วยผมได้หรือว่าอยาก
อยากอยากดูเรื่องราวเหล่านี้ที่ที่ที่เกิดขึ้นกับผมนะครับ

ดิฉันอยากแนะนำคุณโก้ให้รู้จักสิ่งสิ่งหนึ่ง

คุณผู้ชมที่ชมทางบ้านคุณสมปรารถนาทรัพย์รุ่งเรือง
บอกว่าติดกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
จะได้รู้ว่าฝีมือผีหรือคนกันแน่คุณโก้ค่ะ

ใครมีกล้องอะไรหรือว่าใครจะมาช่วยเขาได้

คุณเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็พิมพ์เลยว่ากล้องวงจรปิด
คุณกดซื้อได้เลยซื้อมาติดเลยที่บ้าน

คุณออกไปทำงานอย่างนี้คุณ เปิดดูในมือถือเลย ค่ะ
ของเขิงต่างมันเคลื่อนย้ายตอนไหน

เขาก็ยอมรับนะเขาก็ถูกกล่าวหาว่าบ้าเหมือนกัน

อยากให้ใครก็ได้ที่มีเครื่องมืออุปกรณ์เกี่ยวกับกล้อง
ถ่ายภาพกลางวันกลางคืนมาตรวจสอบเรื่องลี้ลับนี้หน่อย
ผมก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ก็
เราก็พยายามที่จะนำเสนอข่าวให้นะคะ
เผื่อว่าใครที่ชมอยู่ทางบ้าน อยากพิสูจน์
ต้องการที่จะเป็นมือปราบ ปราบผีอ่าฮะ

เออ ผีจะรู้ไหมว่ามีคนแอบอยู่ แล้วถ้าเจอผี
เอานะเดี๋ยวให้คนที่อาสาจะไปพิสูจน์ไปพิสูจน์ที่บ้านคุณโก้หน่อย
แล้วกันนะครับเพราะว่าข้อความในจดหมายมา

เขียนมาแบบนี้แม้พอไลน์เด้ง
เธอก็รีบโกหกนางเลยนะอะไรอย่างนี้

ใช่ฮะ หวัดหน่อยนะลายมือจะไม่ค่อยสวยนะ

นะฮะไว้พิสูจน์กันอีกทีนะครับ